คือเราเล่าไปสองวันแล้วว่ามีผู้หญิงคนนึง

เคยให้ข้อมูลมาแล้วว่าไปร่วมหลับนอนกับในไอซ์
ไอซ์ก็ชอบบังคับขังอยู่ในบ้าน
แล้วสุดท้ายเธอก็หนีออกมาได้รอบสองคือเธอไปบ้านไอซ์ถึงสองรอบ

แต่ทีนี้มีข้อมูลอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งต่างที่อยู่ในบ้านไอซ์
กิฟซี่บอกว่าอยากจะให้เข้าไปตรวจสอบ
ถ้าตำรวจได้หมายค้นมานะไปตรวจสอบตรงนี้ให้หน่อย
ซี่คนนี้บอกว่าในห้องนอนของไอซ์นะคะ
มีจอทีวีที่เอาไว้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ทั้งในและรอบบ้านอยู่หัวเตียงค่ะ
มีตู้เซฟ ใส่เงินสดอยู่บนหัวเตียงค่ะ
มีตู้เซฟใส่ปืน มีดกระสุนอันนี้วางอยู่ข้างเตียง
มีดกับค้อนบางส่วนอยู่ใต้เตียง
อาวุธอยู่ใกล้ตัวพร้อมจะหยิบจับตลอด
ดูสิอยู่รอบตัวค่ะ
สำหรับให้ผู้หญิงที่ในไอซ์เรียกมานอนด้วย

เธอบอกว่าครั้งแรกที่เธอเข้าไปในห้องของในไอซ์
ทั่วห้องเนี่ยนะคะผ้าม่านปิดแบบมืดตึ๊บเลย
ตู้เสื้อผ้าทั้งหมดปิดไม่ให้แสงจากภายนอกส่องมาได้เลย
ไอซ์เนี่ยถ้าสั่งอะไรต้องทำตาม
ถ้าไอซ์อยากมีเพศสัมพันธ์ตอนไหนต้องได้มี
ทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์กันจะต้องเสพยา
เสพทั้งก่อนและหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ
อันนี้ให้ดูนะคะว่าในห้องของในไอซ์มีอะไรอยู่ตรงจุดไหนบ้างนะคะ
แล้วในไอซ์จะโมโหง่ายที่เมื่อไหร่ที่โมโหเนี่ยนะคะ
อาวุธอยู่รอบตัวไงที่บอกอะ ก็จะคว้าอาวุธรอบตัวค่ะเนี่ย อืม
ใต้เตียงบ้าง ในตู้เซฟบ้างทั้งมีดทั้งปืน
ทั้งเครื่องช็อตไฟฟ้าเอาออกมาขู่อยู่ตลอดเลยค่ะ
ในไอซ์ไม่มีเงินในบัญชีธนาคารนะคะ
ในไอซ์เก็บเงินไว้ในตู้เซฟที่หัวเตียงเป็นเงินสดล้วน
ในไอซ์เคยบอกกับน้องกิฟซี่นามสมมุติคนนี้ว่า
พี่ไม่มีบัญชีพี่มีแต่เงินสดที่ไปออกรถมาก็ใช้เงินสด
รายได้ของในไอซ์ก็คือเก็บค่าเช่าจากหอพักที่ป้าเล็กดูแลอยู่อะค่ะ ค่ะ
กว่าห้องขั้นต่ำก็ห้องละ หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อเดือนเนี่ย

ได้ค่าเช่าเกือบสองแสนนะคะ ค่ะ
แล้วในไอซ์นอกจากเสพยาเสพติดแล้วขายยาเสพติดด้วยนะคะ
เก็บเป็นพวงอะค่ะแต่ไม่รู้ว่าเข้าไว้ตรงไหน
แต่น่าจะติดตัวเขาตลอดอะถ้างั้นก็ถ้าหาทางกลับไปเอง
มันก็หายากอะค่ะเพราะมันเยอะมาก
เคยถามเขาไหมว่าทำไมต้องพกขนาดนั้น
ก็ถามอยู่เขาก็บอกว่าเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างนี้
เออไหนจะเป็นแบบกุญแจเซฟอะไรอย่างเงี้ยใช่
เขาบอกไหมแล้วเขามีเงินเยอะขนาดไหน
เขาบอกนะว่าแบบมีเยอะนะบอกแค่ว่าเยอะ

คะเพราะเขาบอกว่า พี่ไม่

ใช่เพราะว่าไปออกรถมาก็ออกเงินสดเขาบอกอย่างนี้

บอกว่าครั้งหนึ่งเคยนอนกับนายไอซ์อยู่

มาขอซื้อยาไอซ์จากในไอซ์นี่แหละค่ะ
แล้วในไอซ์ก็เดินออกไปรับผู้หญิงคนนั้น
ทีนี้ไม่ว่าจะเข้าจะออกห้อง
ในไอซ์เขาจะล็อกประตูตลอดเวลาเลย
ไอซ์เขาจะมีกุญแจเป็นกุญแจพวงใหญ่

ลักษณะที่เขาเวลาเขาออกไปไหนมาไหนเนี่ยเขาจะล็อก

เหมือนมีผู้หญิงมาซื้อยากับเขาอย่างนี้

แบบเขาจะโทรมาโทรมาก่อน
แล้วทีนี้เขาบอกว่าเออจะเข้ามานะอะไรอย่างนี้

อันนี้เขาออกไปรับปุ๊บเขาก็ต้องล็อกห้องไว้ก่อน
ล็อกไว้พอเข้ามาเขาก็เปิดแล้วเขาก็ล็อกไว้
ผู้หญิงคนนั้นจะออกไปเขาก็ล็อกไว้เหมือนเดิมแล้วก็กลับเข้ามา
แปลว่าไอซ์ก็ค้ายาด้วยใช่ไหมครับ ค้าค่ะ

นี่ไงผู้หญิงที่เข้ามาซื้อยาเสพติด
ก็รูปร่างอวบปกปิดใบหน้ามา
ก็มารับยาเสพติดจากในไอซ์ข้างในห้องเนี่ยนะคะ
ทีนี้น้องกิฟซี่เล่าให้ฟังบอกว่าครั้งนึงนอนอยู่ในห้อง
แล้วก็ดูหนังฟังเพลงอยู่ปรากฏว่าเธออยากเข้าห้องน้ำ
เธอก็เลยลุกไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนนี่แหละค่ะ

เธอก็ปิดประตูแล้วก็เงยหน้าขึ้นไปมองข้างบนค่ะคุณผู้ชม
สังเกตว่าเอ๊ะทำไมตรงเพดานห้องน้ำเนี่ย
มันเป็นช่องเพดานเป็นรูขนาดใหญ่เนี่ยเป็นรูแบบนี้

แล้วก็มีเป็นบันไดเหล็กนะเหมือนกับให้เหยียบแบบนี้

นั่นน่ะสิเธอก็สงสัยนะน้องกิฟซี่สงสัยออกมาเสร็จปั๊บ
ก็เลยถามในไอซ์ว่าเนี่ยไอ้ช่องที่เปิดไว้เนี่ย
มันคืออะไรทำไมไม่ปิดน่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมอยากให้ฟังน้องกิฟซี่เล่า
ไอซ์เขาบอกว่ายังไงเขาขู่ว่ายังไง

ลักษณะเป็นยังไงครับ มัน
จะเป็นรูสี่เหลี่ยมเลยค่ะเป็นฝ้าที่ว่าแกะออกเลยอะค่ะ

เปิดทิ้งไว้เลยแล้วก็จะมีบันไดบันไดเหล็ก
อืมเคยถามไหมมันคืออะไร
ก็ถามว่าเปิดไว้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออมีผีเปล่าเนี่ย

ใช่ เราก็ตกใจอยู่เราก็อึ้งไปนิดนึงอะค่ะ แล้วเราไม่ตกใจเหรอ
นี่ไงคะคือน้องกิฟซี่ก็เลยบอกว่า
ถ้าตำรวจได้หมายค้นนะ ตำรวจลองไปดูหน่อย
ฝ้าเพดานในห้องน้ำไม่รู้ไอซ์ซ่อนอะไรเอาไว้
เธอไม่กล้าปีนขึ้นไปดูเพราะไอซ์บอกว่ามีผี
ก็ไม่รู้ว่าไอซ์หมายความว่ามีศพอยู่ข้างบน
หรือมีอาวุธอะไรซ่อนอยู่ข้างบนหรือเปล่า
แต่เธอบอกว่าเธอรู้สึกโชคดีที่รอดมาได้ไม่ถูกฆ่าตาย
เพราะเธอไปบ้านในไอซ์ถึงสองครั้งนะคะ
แล้วก็มาเห็นข่าวไอซ์หีบเหล็กเนี่ยเธอตกใจมาก
อยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีของในไอซ์ให้ถึงที่สุด
จะได้ไม่ออกมาเป็นอันตรายต่อผู้หญิงหรือคนอื่นอีกนะคะ
ในไอซ์อภิชัยองค์วิสิตอายุสี่สิบปีคนนี้
ตอนนี้อยู่ในเรือนจำระหว่างการฝักขังในการดำเนินคดีนะคะ
คดียังไม่จบเดี๋ยวรอความคืบหน้าเพิ่ม
เรื่องของในไอซ์นี่เราตามให้ทุกวันเลยนะคะ
มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบ